ความเร้นลับเกี่ยวกับผมผีช่อ

คนบางกลุ่มเมื่อเขาเกิดมา
อาจมีลักษณะพิเศษที่อยู่บนร่างกาย
อย่างเรื่องราวที่เราจะให้ดูต่อไปนี้
พวกเขามีเส้นผมลักษณะแปลก
แตกต่างจากบุคคลทั่วไป
โดยเรียกลักษณะเส้นผมนั้นว่า

เริ่มที่ผมผีช่อของคุณยายท่านนี้
ที่ไว้ผมนี้เพราะเชื่อว่า
มีองค์ฤาษีมาอยู่ด้วย
ผมเห็นแล้วขนหัวลุกยังบอกไม่ถูกเลยครับคุณผู้ชม
คุณยายท่านนี้มีชื่อว่าคุณยายเล็กชำนิ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหัวว้าอำเภอศรีมหาโพธิ์

อย่างที่เราเห็นลักษณะเส้นผมของคุณยาย
ยาวรวมกันเป็นก้อนคล้ายรังผึ้ง
โดยวัดความยาวได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
ทางคุณยายและบรรดาญาติ
รวมทั้งเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ชิด
ต่างเชื่อว่ามีองค์ฤษีมาอยู่ด้วย
เพราะก่อนหน้านี้ที่จะไว้ผมทรงนี้
คุณยายมีอาการเจ็บป่วยหลังจากตัดผม

ก่อนหน้านี้ตนก็ไว้ผมปกติ
ก่อนจะเป็นก้อนคล้ายอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
แต่พอตัดออกก็จะมีอาการป่วยทางตนและญาติจึงได้เดินทางไปให้คนทรงหรือหมอดูดูให้
ทางหมอดูบอกว่ามีองค์ฤาษีมาอยู่ด้วย หากไม่อยากเจ็บป่วย ให้ไว้ผมทรงนี้ และห้ามตัดออกเด็ดขาด
อีกทั้งยังให้นุ่มขาวห่มขาวห้ามฆ่าสัตว์ตลอดชีวิต
หลังจากนั้นมาคุณยายเล็กก็ไม่มีอาการเจ็บป่วยอีกเลย
นอกจากคุณยายเล็กที่ไว้ผมผีช่อแล้วสาวใหญ่ท่านนี้ก็ไปด้วยเช่นกันครับ
คุณณัชชาทองเอียบ หรือพี่ย้วย เจ้าของบ้านเลขที่หนึ่งหมู่หนึ่งบ้านท่าเรือ ตำบลวังวน อำเภอกันตรัง จังหวัดตรัง

งยาวออกมานั้นวัดได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเซนติเมตร
พี่ย้วยเล่าให้ฟังว่าเธอมีผมผีช่อแบบนี้มานานกว่าสิบปีแล้ว
มีแบบไม่ทราบสาเหตุจนต้องให้คนทรงเจ้าหรือครูหมอมาตัดให้
พอตัดออกแล้วปรากฏว่าครูหมอป่วยหนักหลายวัน
อีกทั้งลองตัดหลายครั้งแล้วมันก็ยังเกิดขึ้นมาเหมือนเดิม
ส่วนผมที่เคยตัดไว้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
ก็มีทหารตำรวจสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
มาขอไปพกติดตัวเพราะมีความเชื่อว่าเป็นของดี
สามารถช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงได้
พี่ย้วยยังบอกอีกว่าตัวเองไม่เคยมีโชคลาภและป่วยหนักอะไร
จากการที่มีผมผีช่อและไม่คิดจะตัดผมอีกเลย
เรื่องทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล